ส่วนการตกปลาของหนุ่มคนนี้พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าเขาตกปลา

เสียท่าให้ปลาเลยคุณ
กะจะดึงกะจะล้างมันขึ้นมา
นี่น่าจะตัวใหญ่มาก
พี่เขาถึงจับไม่อยู่แบบนี้ค่ะ
ปลาล่าเขาตกลงไปในน้ำเนี่ย
แล้วเป็นช่วงที่เขายื้อเขายื้อขา
นะคะพี่เขาต้องไหว้ตามปลาไปในน้ำ
โอ้โหนี่ฮะปลาตกคน
ปลานะไหว้ไปหัวเราะไป
บอกฮ่าเจ้ามนุษย์แกมาตกฆ่า